คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ไฟไหม้กันหน่อยนะคะ
สองจุดหลักหลักสุรินถิ่นเมืองช้างกับที่กาลสินเมืองน้ำดำนะคะ
ดูที่สุรินทร์ก่อนคือมีคนไปเผาต่อสั่งข้าวในไร่ในนา
ปรากฏว่าไฟลามทุ่งค่ะมาติดบ้านชาวบ้าน
ไม่ใช่ติดตัวบ้านอย่างเดียวฟาร์มหมูที่เขาเลี้ยงไว้คุณดูสิ
หมูเนี่ยตายรวมแล้วสักประมาณสิบสองตัวคือตายในกองเพลิงแบบนี้ค่ะ
เป็นเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันระดมรถน้ำดับเพลิงไปฉีดดับเพลิงที่บ้านนี้แหละค่ะ
แล้วบ้านนี้เพิ่งสร้างเสร็จได้เพียงหนึ่งวัน
บ้านก็ถูกเผาวอดแบบนี้เหลือแต่ต่อตะโกนะคะ
หมูก็ถูกเผาหมูก็ตายถึงสิบสองตัว
น้ำหนักหมูรวมกันสักประมาณแปดร้อยกิโลกรัม
เฉพาะความเสียหายราคาหมูอย่างเดียวเนี่ยห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทค่ะ
อกจากนี้ก้อนฟางอัดประมาณสามร้อยก้อนก็ถูกเผาวอดหมดเลยนะคะ
มูลค่าความเสียหายทั้งหมดทั้งมวลรวมเกือบหนึ่งล้านบาท
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านกลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่สองตำบลยาง

เราไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสว่างศรีอยู่โตบอกว่า
เหตุเกิดขณะที่ตัวเธอไปงานศพ
พอไปงานศพได้สักพักหนึ่งมีคนโทรกริ้งกลางไปบอกบอกว่า
ไฟไหม้บ้านเขาก็เลยกลับมาดูสุดท้าย
นี่ค่ะ เหลือแต่ซากแล้ว
หลั่งน้ำตาเล่าให้กับทีมข่าวเราฟังแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเหตุเกิดอะไรแบบนี้ไฟไหม้ไฟอะไรก็
ขอให้มาช่วยได้เร็วหน่อยนะคะท่าน สงสารชาวนา ดูสิอุตส่าห์ว่าจะลงทุนทำ เกษตรพอเพียงหมด
เลยทุนทุกอย่างหมดเสียใจมาก หมูสิบสองตัวสงสาร สงสารหมู แล้วบ้านก็ไหม้หมดบ้านเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน หมูกี่ตัว
คุณสว่างใจเย็นนะคะเดี๋ยวเรื่องของการเยียวยาต่างเนี่ย
เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็ต้องช่วยกันส่วนเรื่องของการจับตัว
คนที่ไปเผาต่อสั่งข้าวในไร่แล้วไฟมันลุกลามทุ่งมาเผาบ้านของคุณสว่างเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพยายามที่จะหาตัวคนที่กระทำอยู่นะคะ
มารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำลงไปอ่าก็เสียใจด้วยนะคะ
หมูสิบสองตัวตายหมดเลยอะทีนี้อีกหนึ่งจุดที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงก็ต้องเข้าไปช่วยกันดับเพลิงแบบนี้
พอไฟดับเสร็จปุ๊บ
ตรวจสอบเพิ่มเติมทั้งหลังเลยค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยนะคะเหลือแต่เสาแบบนี้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุเนี่ย

อาจจะเป็นการวางเพลิงหรือไฟฟ้ารัดวงจร
เนื่องจากว่าบ้านมีสภาพเก่าและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างอาจชำรุด

ก็เลยทำให้ไฟฟ้ารัดวงจรได้ง่ายขึ้น
แต่สาเหตุหลักหรือสาเหตุที่แท้จริง
ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะคะ